ทีนี้มาดูเหตุอุกอาจเกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะ
ที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีค่ะ
คนร้ายพกอาวุธปืนไปยิงกระหน่ำเจ้าของร้าน
เหล้ายาดองนะคะเสียชีวิตในบ้านพัก
ขณะที่มีลูกแล้วก็ลูกสี่คนแล้วก็เมียเนี่ย
นั่งอยู่ด้วยเขากำลังนั่งดูทีวีนะคะ
เป็นเหตุอุกอาจเกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้
หลังจากที่เกิดเหตุตำรวจภูทรพานทองก็ลงพื้นที่
ไปตรวจสอบนะคะคือเนี่ยคุณผู้ชมโอ้ยิงจนกระจกพลุนแบบนี้นะคะ
ที่เกิดเหตุเปิดเป็นร้านขายเหล้ายาดอง
ในหมู่บ้านหนองนกฮูกตำบลมาบโป่ง
ไปพบศพนายอัธพลญาติเสมออายุสามสิบสี่ปี
คือตอนนั้นนายอัธพลถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิง
ตอนนี้ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้
ตอนที่ตำรวจไปถึงกู้ภัยไปถึงเนี่ยนะคะ

แต่สุดท้ายพอไปถึงโรงพยาบาล

ทีนี้จากการสอบถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
เขาเล่าบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
ก็เลยวิ่งออกมาดูเห็นคนร้ายเป็นชายรูปร่างผอมสูง
เสื้อแขนยาวสีดำสวมหมวกนิรภัยแบบเต็มใบ

เส้นทางที่คนร้ายขี่หลบหนีคือ
ทางถนนสุขประยูนมุ่งหน้าอำเภอพนัฐนิคมค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็ไปสอบถามแฟนสาวของคนตาย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอกับลูกอีกสี่คน
นั่งเล่นอยู่บนโซฟาใกล้กับผู้ตายนั่นแหละค่ะ
จู่ก็ได้ยินเสียงคล้ายกับว่าประทัดนะคะ

ตอนนั้นแฟนของผู้ตายก็ยังไม่นึกว่าเป็นปืนนะ
นึกว่าเป็นประทัดแล้วก็นึกว่าเป็นโทรทัศน์ระเบิดหรือเปล่า
ก็เลยหันไปดูสุดท้ายมันไม่ใช่โทรทัศน์ระเบิดสิคะ
สามีถูกยิงค่ะตกใจ
ก็เลยไปร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านนะคะ
ตำรวจมาถึงก็สอบปากคำแฟนของผู้ตาย
ว่าเอ๊ะ คนตายเนี่ยไปมีคู่อริที่ไหนอย่างไรหรือเปล่า
แฟนของผู้ตายบอกว่าหนูไม่รู้หนูไม่รู้จริงนะคะ
เพราะว่าตัวหนูเองก็เพิ่งมาคบหากับผู้ตาย
เพราะว่าแฟนของผู้ตายเขาไปมีแฟนมาก่อน
แล้วมีลูกมาก่อนก็คือมีลูกติดมาอยู่กับผู้ตาย
มาอยู่กันได้ไม่นานก็มาเกิดเหตุนี้ขึ้น
ทีนี้ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ใกล้จุดเกิดเหตุอีกครั้งว่าคนร้ายเป็นใคร
เส้นทางการหลบหนีเป็นอย่างไร
แล้วก็พยายามที่จะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะคะ